ผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะ คุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมคะต้อง
บอกว่ากระแสละครเนี่ยยิ่งดังยิ่งมีดราม่าตามมานะอย่างละครเรื่องอังกอร์ในเวอร์ชั่นล่าสุดคุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวเพราะว่าเนื้อหาของละครเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึง
งกลุ่มชาติภัณฑ์กะเรียงในทางลบต่อประเทศไทยทำให้เครือข่าย สื่อชนเผ่าพื้นเมือง
และตัวแทนภาคีองค์กรและเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมือง
ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังสื่อที่มีการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริง
มีเนื้อหาไม่เหมาะสมและละเมิดสิทธิมนุษยชนต่อชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทย
เขาออกมาเรียกร้องให้ทางผู้จัดละครปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาของละครใหม่
เพราะว่าเนื้อหาที่นำเสนอไปสามตอนเนี่ยส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของลูกหลานพวกเขา
ประกอบกับสิ่งที่พูดถึงนี้ไม่เป็นความจริงนะคะล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อสัมภาษณ์ไปยังกันภักดีวิจิตร
ปิ้งไก่ในตำนานของเรื่องและเป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับเรื่องดังกล่าว
ขอปรึกษากับทางผู้ใหญ่ของช่องก่อนโดยตอนนี้กำลังประชุมกับผู้ใหญ่หลายฝ่าย
และคาดว่าวันอาทิตย์นี้ทางผู้จัดจะชี้แจงวิธีการแก้ไขซึ่งจะเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ อ๋อทราบครับทราบแต่ว่า คือต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนะครับ คุย ปรึกษาผู้ใหญ่อยู่ ค่ะ ซีเรียสไหมคะเรื่องนี้ ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ จะมีการเปลี่ยนแปลง

ละครเรื่องอังกรจะมีการแก้ไขเนื้อหาของละคร

หรืออย่างไรเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะ

ก่อนหน้านี้แต่คราวนี้กลับมา

ปรับปรุงที่มันทันสมัยมากยิ่งขึ้น

ก็เลยทำให้มีประเด็นดราม่าเกิดขึ้น

ถูกต้องเพลงที่ฉันจำได้เลยนะ
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด

ทุกคนก็ต้องรู้จักแน่อังกอร์นะคะ